หรืออะไรดีผู้หญิงคนนึงขึ้นรถประจำทางค่ะ
เธอก็บอกว่าก็ขึ้นตามปกติป้ายเดิมรถคันเดิมแหละ
ที่ขึ้นเป็นประจำปรากฏว่าคราวนี้ขึ้นไปโอ้โห
รถโล่งเลยค่ะมีคนขับมีเธอแล้วเธอก็เขียนไว้ว่า

เฮียในที่นี้ไม่ได้บอกรูปลักษณ์ว่าเขาเหมือนแบบ
คนจีนดูเหมือนอาเฮียแต่เป็นคำพ้องเสียงกับ

โอ้โหยังยิ้มโชว์อีกนะ

ใช่คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะข้างล่างมันมีสีอะไรแดง
คือผู้ชายคนนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนแล้วกันว่าเธอเจออะไร

เธอบอกว่าไม่เคยคิดนะว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นกับตัวเรา
ครั้งนี้เป็นครั้งที่แย่ที่สุดเท่าที่เคยเจอมา

บอกว่ารอรถที่ป้ายพอรถมาก็ขึ้นตามปกติ
ขึ้นมาบนรถคือโล่งมากมีแค่คนขับกับอาเฮียนี่
เราก็เดินไปนั่งที่เบาะที่มีที่นั่งคนเดียว
พอรถออกสักพักเขาก็เดินเข้ามาถามชื่อ

สักพักถามว่าจะไปลงที่ไหนเราก็ตอบไปตามมารยาท
แต่สายตาที่มองมาเนี่ยไม่ใช่แล้ว
เขาบอกว่าสายตาเนี่ยอาเฮียมาก

มองหน้ามองหน้าอกทำหน้าหื่นใส่

ใส่เสื้อยืดกางเกงขายาวรองเท้าแตะปกติ
เธอก็พยายามไม่สนใจสักพักนึงเดินมาชวนเลยค่ะ
ว่าไงรู้ไหมเดี๋ยวเราลงรถไปมีอะไรกันไหม
ส่วนแบบนี้เธอก็ตกใจแต่เธอก็ไม่ตอบค่ะ
แล้วเขาก็ทำท่าทางเหมือนที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้
ทำท่าบอกว่าเหมือนลักษณะเหมือนขอจับหน้าอกอะ
คือทำท่าบีบขยำขยำอะ
แล้วก็แลบลิ้นเธอบอกเห็นแล้วจะอ้วก
สักพักหนึ่งที่เราต้องใช้สีแดงเซ็นเซอร์เนี่ยคุณผู้ชม
เธอบอกว่าเขาควักอวัยวะเพศออกมาแล้วช่วยตัวเองต่อหน้าเธอเลย
เธอก็เลยบอกว่าเอาจริงนะป่วยก็ไปรักษา
ไม่ใช่มาทำแบบนี้มันเป็นอันตรายเป็นภัยสังคมกับคนอื่น
บอกว่าตอนลงรถเนี่ยเดินตามมาด้วยนะ
เดินตามทำท่าจะโอบเอวด้วยเธอหันมาเห็นซะก่อนนะคะ

เธอก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์บอกว่าอยากจะเตือน
ใครเจออะไรแบบนี้ต้องมีสตินะ
ซึ่งจากคลิปคุณผู้ชมคือเห็นหน้าผู้ชายคนนี้ชัดเจนมากเลยนะคะ
คนที่มาคอมเมนต์ก็เลยบอกว่าอยากให้เจ้าของคลิปเนี่ย
เอาคลิปไปแจ้งความซะเออตำรวจจะได้จับตัวได้
แล้วจะได้ไม่ไปทำแบบนี้กับคนอื่นอีก